เมื่อวานนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้เดินทางมาจากกกอกค่ะ

เพราะว่าคดีนี้ถูกโอนย้ายมาจากสพกกตูมนะคะ

หลังจากที่รับทราบข้อกล่าวหาจุดนี้เสร็จปุ๊บ

ไปร้องกับต่อคุณศิระเจนจาคะ
กรรมาธิการของสภาพผู้แทนราษฎร

กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ลุงพลชื่อจริงก็คือชัยพลวิพา
พร้อมกับป้าแตนแล้วก็ทนายความค่ะ

จากสพกกตูมจังหวัดมุกดาหาร

ใช้เวลาในการพูดคุยกันสักประมาณสามชั่วโมง

อันนี้มารับทราบเรื่องของการเปลี่ยน

ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าปทศรับผิดชอบนะคะ

ตอบคำถามสื่อเพียงเล็กน้อย

แล้วก็รีบเลี่ยงเดินขึ้นรถกระบะทันที

ผู้การปทศยืนยันว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปแล้ว

โดยสิทธิ์การประกันตัวของลุงพล

นอกจากนี้ค่ะยังมีการส่งหนังสือ

มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีตัดต้นกระถิ่นป่า

มารับทราบข้อกล่าวหานี่ค่ะนี่แหละ

ส่วนอีกคนจากการสอบถามลุงพลนะคะ

หมายถึงว่าตำรวจเตรียมทำหนังสือมาถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ซึ่งมีปู่มหาหมุณีมาด้วย

และสิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนราษฎร
ลุงพลแกไปยื่นหนังสือให้ตรวจสอบ
กรณีถูกสื่อมวลชนคุกคาม

ทำให้ลุงพลได้รับความเดือดร้อน

ขอความอนุเคราะห์และขอความเป็นธรรมนะคะ
คือต้องให้แท่นโพเดียมแถลงข่าวอย่าง

แม้แต่คุณศิระเจนจาคะก็ต้อง

สังคมอย่าเพิ่งตัดสินลุงพล
ทั้งที่ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษา

นำเสนอข่าวอย่างเป็นกลาง
นะฮะคุณศิระว่าไงบ้างคุณศิระบอกว่าหลังจากที่พูดคุย
กับลุงพลแล้วก็ป้าแตนรวมถึงทนายความเรียบร้อยแล้วก็บอก
ว่าเรื่องนี้จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการและขอมติ
เพื่อเชิญสื่อมวลชนให้มาให้ข้อมูลต่อไป
เมื่อวานนี้สามสื่อนะคะที่ลุงพลแกร้อง อืม